ขยับจากเชียงใหม่ไปที่อยุธยาครับ
ชายหญิงคู่นี้ขับรถเข้าไปที่ปั๊มน้ำมัน

จู่ครับมีคนขึ้นมานั่งบนรถ

เนี่ยเสื้อดำอะนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเด็กปั๊มก็ต้องหนีเอาเด็กปั๊ม ถอย
เด็กปั๊มถอยแล้วไงครับคุณขวัญคุณผู้ชม
คือมันมีรถคันขาวที่เขาจอดแล้วเห็นไหมหัวใจ

คันน้ำเงินเขาเติมเสร็จแล้วเขาไปได้ เขาไปแล้วว่ายเปิดแล้ว
ผู้ชายคนนี้เปิดประตูแล้วขึ้นไปนั่งด้านท้ายรถ
แล้วคนบนรถมีผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งคือเจ้าของรถ
ขับมาเห็นท่าไม่ดีเฮ้ยเธอลงก่อนเถอะ

ชักกุญแจรถออกมาด้วยเห็นไหมวินาที นั้นน่ะ อ๋อนี่ไง อา

ส่วนผู้ชายเสื้อดำที่จู่เดินขึ้นมา
ไม่ได้มากับเขาแต่ขอขึ้นไปนั่งด้วยเนี่ย
สะบัดหัวจ่ายออกแล้วปิดประตูรถ

มาเสร็จปั๊บมาหยิบเอาหัวจ่ายน้ำมัน
แล้วเดินถือสาดสายไปเรื่อย

ไม่พอ ขึ้นไปนั่งที่กระโปรงรถ อา

เฮ้ยเจ้าของรถเนี่ยงงนะ

ที่ฉันเจอแบบนี้ดิฉันหนีนู่นไปแล้วอะวิ่งแล้วอะ

แล้วหัวจงหัวจ่ายเอามาทุบแบบนี้อีก

ทางฝั่งของคนคลั่งคนนี้พยายามที่จะขับรถคันนี้ออกไป ค่ะ

ทีที่มอเตอร์ไซค์อีกคันขับเข้ามาที่ปั๊มวนเข้ามาจะเติมน้ำมัน
คลั่งพยายามจะไปขโมยมอเตอร์ไซค์ครับ
มมอเตอร์ไซค์นั่นก็เลยขี่หนีไปก่อนครับ
ตอนนี้คุมตัวได้เรียบร้อยใส่กุญแจมือก่อน
พยายามถามชื่อเสียงเรียงนามคุยไม่รู้เรื่อง

อ้าวเหรอ อื้อฮือ เป็นคนไต้หวันครับ เนี่ยฮะคือพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับก็เลยต้องคุมตัวไปที่โรงพักก่อน เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่ม
ครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเราได้คุยกับเจ้าของรถเก๋งเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกับที่เราเห็นในวงจรปิดเป๊ะเลย เอาละครับเดี๋ยวผู้เสียหายเนี่ยก็คงต้องไป ดำเนินการตามกฎหมาย ค่ะ อืม
ส่วนตัวของคนก่อเหตุครับความคืบหน้าล่าสุดเที่ยงที่ผ่านมา
ตำรวจโรงพักอุทัยที่อายุทยาบอกว่ารู้ชื่อเขาแล้วนะฮะ

โอจุ้ยห่าวครับเป็นคนไต้หวันอายุยี่สิบแปดเองนะ

เป็นไงคะ โอ้เรียบร้อย เจอสิครับ สารเสพติดที่พบในร่างกายคือเมทแอมเฟตามีน
ถ้าพูดสั้นภาษาชาวบ้านก็เจอยาบ้า
คงจะไปเล่นยามาก่อนเนี่ยนะฮะแล้วก็คงจะคลั่งก่อนจะมาก่อเหตุแบบนี้
แจ้งสามข้อหาในเบื้องต้นครับ
ชิงทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
ส่วนความผิดตามพรบยาเสพติดก็ต้องว่ากันไป
แล้วเดี๋ยวถ้าหากว่ามีเจ้าทุกข์มาแจ้งความเพิ่ม
ตรวจสอบเพราะว่าทำผิดเพิ่มก็คงต้องเพิ่มข้อกล่าวหาด้วยครับ
ผมไม่อยากคิดเลย ถ้าเป็น ถ้าเป็นผม เจอนี่คือช็อกเลยนะ มันน่ากลัวมากเลยนะ แล้ว
คุณคิดดูนะถ้าเกิดว่าน้ำมันเกิดมันทะลักออกมา
หรือเขาฉีดออกมาหรืออะไรก็ตามแล้วมีไฟแชคหรืออะไร
คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น น่ากลัวมากนะคะ นั่นแหละฮะ